สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในวันนี้เนี่ยนะครับมาพร้อมกับภาพลมหนาวครับที่ตอนนี้หลายจุดหลายพื้นที่โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางเนี่ยนะครับเริ่มได้สัมผัสกันแล้วแน่นอนครับก็เป็นผลพวงมาจากฝนที่ก่อนหน้านี้ตกลงมาติดต่อกันหลายวันนะครับรวมไปถึงมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาหลัง
ที่จะลงสู่บริเวณทะเลอันดามันต่อไปแน่นอนครับจุดตรงนี้เองก็จะเป็นจุดที่ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้มีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งที่เข้ามาทำให้พายุลูกนี้อ่อนกำลังก็คือเรื่องของลมหนาวจากประเทศจีนนะครับ
ลงมาแรงอย่างต่อเนื่องจึงทำให้พายุลูกนี้อ่อนกำลัง
แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดลักษณะของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับ
หลังจากที่ลมหนาวเคลื่อนที่มาถึงบริเวณตอนกลางประเทศแล้ว
หลังจากนี้ครับก็จะมีการวกขึ้นไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ก็จะเป็นจุดต่อไปครับที่จะได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นนะครับ
จากภาคเหนือจะมีลมหนาวจากพื้นลาบแล้ว
ด้านบนครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระวังหน่อย
ก็คือเป็นคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
จะเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี้นะครับ
แน่นอนครับลมหนาวนี้จะเป็นลมที่พัดในระดับสูงมากนะครับ
ประมาณห้ากิโลเมตรจากพื้นดินพัดอย่างรวดเร็วและรุนแรง
สามารถที่จะเหนียวนำทำให้เกิดลักษณะของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
นี่คือภาพรวมครับการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสม
จะพบว่าวันนี้ท้องฟ้าตั้งแต่ตอนบนถึงตอนล่าง

พื้นที่ภาคใต้ก็แทบจะไม่มีนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะตกในบริเวณทะเลสักส่วนใหญ่

จะเริ่มมีลักษณะของกลุ่มฝนที่พาดผ่านในพื้นที่
เข็บตกได้นะครับ
นะครับนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ